คุณผู้ชมครับปัญหาเพื่อนบ้านมาอีกแล้วแต่ก็ไม่คิดว่า
พอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยเนี่ยปัญหากับไอ้แค่เรื่องต้นไม้บ้างหมาบ้าง
จอดรถตรงกันข้ามบ้างคราวนี้ปัญหามันลุกลามไปยิ่งกว่านั้น
เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามกันนะคะเขาตั้งวงดื่มเหล้า
แต่เขาดื่มคนละวงนะฝั่งนี้ก็ดื่มวงนึงฝั่งนู้นก็ดื่มอีกวงนึง
ปรากฏเมาค่ะแล้วยังไงฝั่งเนี้ยค่ะยกพวกไปรุมกระทืบฝั่งตรงข้าม
ตายหนึ่งเจ็บอีกสองเลยนะคะ ล่าสุดศาลอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสามรายที่ไปกระทืบเขาแล้วด้วย ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตีหนึ่งเมื่อวานนี้ค่ะที่หมู่บ้านจัดสรรในตำบลบ้านคลองสวน
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ กล้องวงจรปิดนี้เนี่ย
เป็นของบ้านนายสมผลทุมสิงวัยสี่สิบเก้าปีนะคะเป็นกลุ่มของคนที่ถูกรุมกระทืบอะ
นายสมผลเนี่ยได้รับบาดเจ็บนายสมใจน้องชายเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนนายชัยนรงนาคเพชรที่เป็นญาติโดนกระทืบล้มศีรษะฟาดพื้นหมดสติ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ กลุ่มคนก่อเหตุที่เห็นเนี่ยมารุมรุมกันอยู่เนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามชื่อนายทงชัยธีรพืชอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่สำนักงานเขตแห่งหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนด้วย
พอก่อเหตุเสร็จก็แยกย้ายกันหลบหนีไปหมดเลยค่ะนายสมผลเขาเล่าบอกว่า
ต่างฝ่ายต่างก็ตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ในบ้านซึ่งคู่กรณีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอะ
ตกดึกพอเมาก็ส่งเสียงดังแล้วก็มีการพูดท้าทายกัน
จนกระทั่งสักเที่ยงคืนกลุ่มของคู่กรณีเนี่ย
เดินเข้ามาหาที่หน้าบ้านแล้วก็หาว่าพวกเขาเนี่ยส่งเสียงดัง
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันตอนแรกเหมือนจะเคลียร์กันได้นะคะ
แต่อยู่เพื่อนของคู่กรณีเปิดฉากปล่อยหมัดใส่เขาก่อน
คราวนี้ก็เลยไม่มีใครยอมใครอะค่ะเล่าเข้าปากไปเยอะแล้วด้วย
ก็เลยกลายเป็นการชุลมุนต่อยกันแบบนี้เลย ปมเหตุเนี่ยคิดว่าก่อนที่จะมีปัญหาทะเลาะ
จนต่อยตีกันแบบนี้เนี่ยนะคะนางสาวนพัฒนาบำรุงภรรยาของนายสมผลฝ่ายที่บาดเจ็บเนี่ยบอกว่า
เคยมีปัญหากระทบกระทั่งกันกับนายทงชัยที่อยู่บ้านตรงข้ามเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้ว
เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุทำให้นายทงชัยเนี่ย เข้ามาทำร้ายแบบนี้
แล้วก็เหมือนมีชนวนเหตุอยู่แล้วก็เลยเอาคืนซะเลยไหนจะมีเหล้าเข้าปากมีแอลกอฮอลเข้าไปในเลือดแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอรู้สึกหวัดกลัวแล้วก็หวาดระแวงมาก
กลัวว่าฝ่ายตรงข้ามจะกลับมาทำร้ายอีกเธอบอกว่าจบเรื่องนี้เมื่อไหร่จะย้ายบ้านหนีเลย
ไม่อยู่แล้วหลังนี้ก็ในเมื่อเขาบอกว่าคนเราเลือกซื้อบ้านได้
แต่เลือกซื้อเพื่อนบ้านไม่ได้ซื้อบ้านใหม่ก็แล้วกัน
ไม่เลือกแล้วเพื่อนบ้านนะคะตอนนี้เบื้องต้นสารอนุมัติหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุแล้วก็คือ
ทงชัยน้องชายของนายทงชัยแล้วก็เพื่อนนายทงชัยในข้อหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็ร่วมกันบุกรุกเคหสถานในยามวิกาลนะคะ
ด้านพ่อของนายทงชัยคนก่อเหตุเนี่ยเดินทางมาหานายสมผลผู้บาดเจ็บแล้ว
มาขอโทษค่ะแล้วก็บอกว่าไม่เกินวันที่สองกันยายนนี้เนี่ย
พาลูกชายและพวกที่ก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจให้
ซึ่งญาติญาติผู้เสียชีวิตก็รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระบาทนาหง
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดน้องคายแล้วนะคะ
ทุกคนก็โศกเศร้ากับการจากไปอย่างไม่ได้ตั้งใจครั้งนี้ค่ะ